แก่แต่ร่างกายแต่ใจเนี่ยยังแจ๋วอยู่แล้วมันเรียกเราแก่ได้ยังไง ก็แค่สูงวัย นี่แหละยายดาวข้าวอีดา ไม่
แล้วยายดาวที่สดแสนสดใสว่องไวปานสายฟ้าแลบ
ที่จะบอกว่าวันนี้นะคุณยายเนี่ยไม่ได้มาว่องไวคนเดียวหรอกนะ คุณยายเนี่ยมาพร้อมสมัครพรรคพวกผู้สูงวัย
พวกเราเนี่ยแม้ว่าร่างกายจะโรยลาผมจะเป็นสีดอกเรา แต่ก็สู้ชีวิตนะทำได้ทุกอย่างแหละ
แต่ทีนี้แต่ละคนก็มีเหตุผลแตกต่างกันไป ได้ข่าวว่าเพื่อนของคุณยายที่ชื่อยายไปเนี่ย

ขนาดนี้แล้วยังเป็นหนี้อยู่เหรอ
โอ้ย จะไปเฮ็ดหยังมา

ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณยายคุณยายไปไปเป็นหนี้มาจากไหน

ต้องมาทำไร่ทำนาแบบนี้

อ๋อยายใบทำคอนเทนต์
ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวคนตามเป็นแสนนะ
ลองไปตามดูแล้วกันนะคุณยายขึ้นขึ้นไม่ให้อยู่เดี๋ยวลองไปตามดูนะ
คุณยายใบ

อีกไม่นานเธอก็เป็นเจ้าของบริษัทแล้วเพราะว่า
Follower เธอตามเยอะมากให้กำลังใจคุณยายใบนะ
ส่วนคุณยายท่านต่อไปเป็นเพื่อนของคุณยายอีกคนนะคะ
ที่หลานเอาอะโวคาโดมาให้กิน
แต่พอทวนอีกที ยายยายกินอะไรไปยายตอบว่าไงไปดูค่ะ

อะโมคาโด บ่แม่นยายมันบ่แม่นหมากดีโด
ผลไม้ซุปเปอร์ฟรุตมีประโยชน์เหลือหลายดิ

ก็เลยเอาอะโวคาโดให้คุณยายทานนะคะ
อะโวคาโดให้ทานแล้วก็ขอทวนหน่อย
มักดีโดบอกเลยว่าไอ้ตอบมามันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่มักดีโดนะ

โด ออกเสียงสิเด้ออะโวคาโดเด้อยายเด้อ
อะโวคาโดก็ไม่ใช่ได้ให้ทวนอีกทีแล้วก็ไม่ถูกเลย
อ้าวนั่นก็เป็นปกติของผู้สูงอายุแหละค่ะ
คำอะไรที่มันยากนะออกเสียงไม่ถูกหรอก
อาจจะไม่เป็นไรแต่ความน่ารักที่มันเกิดขึ้น
แต่ผู้สูงอายุแบบนี้ก็ทำให้ครอบครัวทุกครอบครัวมีความสุขเด้อ
บ้านไหนมียายน่ะรักให้เยอะๆแล้วก็ยักให้นานๆด้

วันนี้คุณยายไปแล้วเด้ออย่าลืมรักคุณยายเด้อ
ยายดาวข่าวอีหยัง อะโวคาโดโอ้ยบ่แม่น